มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มแล้วกันนะคะสำหรับอ๊อฟชนะพล
มารับบทหมื่นทิพย์ในละครเรื่องสายโลหิตค่ะคุณ
เล่นสะอินเหลือเกินฉากไหนฉากไหนก็เนี่ย
ไปหอมไปกอดเขาตลอดจนหลายคนเรียกว่าหื่นทิพย์
ขนาดนั้น แต่ชีวิตจริงพระเอกหมอชิดวัยสามสิบปีคนนี้เนี่ย
เขาติดดินแบบสุดเลยนะติดดินแบบประชิดขอบฟุตบาทเลย
แจ๊คบอกแบบนี้กินไหนนอนนั่นไม่เลือกไม่แบ่งชั้น
จนติดแฮชแท็กเด็กบ้านบ้านได้เลยซึ่งก็ได้ใจแฟนละครต่างจังหวัด
ไปเลยทีเดียวค่ะ เยอะมาเยอะเลยครับชอบ

ติดตามครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้คือถ้าเราไม่โดนด่า

ตอนนี้เหลืออย่างเดียวไม่โดนทุเรียนแค่นั้นเองครับ

หลายคนไม่รู้ว่าคุณออฟจริงคนติดดินมาก
คนแบบกินข้าวที่ไหนอะไรไงแบบชิลมาก ไปเจอแบบข้างทางยังตก ชิลมาก
ชิลมากแต่บางคนเขาก็แบบว่าไม่

ขนาดนั้นเลยนะคนผู้ชมอ่านเรื่องนี้เดี๋ยวจบไปก่อนเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะคะ